ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแรมปรี
สวัสดีครับ พบกับเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้ กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่ เปิดไอเดียรับทรัพย์
ด็ดๆและเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐี
ดูก่อน รวยก่อน
กับรายการ เศรษฐีป้ายแดง เอาละครับสวัสดีครับน้องตองครับน้องเนย นะฮะ วันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับหลากหลายเรื่องราวไอเดียทำเงินเหมือน

ว่าเขาทำมาจากอะไรไอ้เยื่อไผ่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

มากครับเพราะจะบอกว่าปัจจุบันครับเราสามารถผลิตได้เองแล้ว อุ้ยนาทีทองของเกษตรกรมาแล้ว ถูกต้องฮะ
และนี่คือผลงานของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดสงขลานะครับที่เขาได้ลงมือสำรวจอืม
รวบรวมจำแนกสายพันธุ์นะครับและคัดเลือกเห็ดร่างแหมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันครับนางสาวนพวัลนินสุวรรณนะครับนักวิชาการชำนาญนะครับ
นำเห็ดร่างแห่นะฮะสายพันธุ์ไทย
กระโปรงสั้นสีขาว อุ้ยใส่กระโปรง ชื่อน่ารักมากค่ะ
มาทำการวิจัยต่อนะครับเพื่อการถ่ายทอดเทคโนโลยีไปสู่เกษตรกรนะครับ
เรียกว่าตั้งใจจะแจกสูตรการเพาะนี่นะครับให้กับเกษตรกรแบบฟรีกันไปเลย

เพื่อทำเวชสำอาง

วิธีการที่เราจะเพาะเห็ดร่างแหเนี่ย

ขั้นแรกครับการทุบก้อนเชื้อ

แกรบดิบขุยมะพร้าว

แค่นี้เอง ทิ้งไว้ประมาณ

รากแห่เจริญเติบโตเต็มถุงแล้วนะฮะ
ก็นับไปอีกสิบห้าวันครับ

สามารถเก็บขายได้เลย

ครับราคาขายเห็ดเยื่อไผ่สดอยู่ที่กิโลกรัมละ
บาทครับผม ห้าร้อยบาทราคาสูงมากค่ะ
เพราะว่าเห็ดทั่วไปเนี่ยอยู่ที่กิโลละร้อยกว่าเองนะ

ดีใจมากเพราะว่าเป็นคนชอบกินไอ้เห็ดเยื่อไผ่มากใช่ไหมคะ
จะได้กินในราคาถูกขึ้นและได้อุดหนุนเกษตรกรไทยด้วย
เกษตรกรก็จะได้มีรายได้ด้วย
เรื่องของการเพาะปลูกผ่านกันมาแล้ว
มากันที่เรื่องของงานไอเดียในการสร้างคอนโดกันดีกว่าค่ะ เคย ขึ้นคอน โดไหม อ๋อมันยากเห รอคะ มันดูยากไป อะค่ะคุณน้องใบตองค่ะมันดูยิ่งใหญ่อลังการไปอะแล้วคุณผู้ชมจะแบบ ไปสร้างยังไงอะคอนโด อะ ครับ ปกติ รายการเราเขาผูก
เพาะปลูกนะ คือคอนโดอันนี้ค่ะพี่ป้องพี่เนยต้องบอกว่า
ดีไม่ดีไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว

ใช้ไม่มีเงินอีกไม่ต้องลงทุนอีก เอาเอาจริงจริงค่ะ
เพราะมันคือคอนโดสำหรับให้มดแดงเอาไว้ไข่ค่ะ คอนโดมดแด
คอนโดไข่มดแดงเนี่ยนะคะจะสามารถบังคับให้มดแดงออกไข่
นอกฤดูกาลของเขาได้ จริงการทำคอนโดของไข่มดแดง ว่าแล้ว
ง่ายมากค่ะแม่ค่ะแค่เรานำขวดน้ำอัดลมนะคะ
มาตัดคอขวดแล้วกลับด้านแบบนี้เองอ่าแบบนี้นะคะ
นำไปประกบกับส่วนก้นขวดแล้วก็จะหาอะไรเนี่ย
เอาไว้ให้สองส่วนเนี้ยมันติดกันครับโดยในขวดนี้นะคะ
ต้องใส่อาหารของมดแดงลงไปด้วยอย่างเช่นแมลงค่ะแมลง
ใช่หรือจะใส่พวกปลาหรือจะเป็นเนื้อก็ได้นะคะ
คือเป็นการล่อให้มดแดงเข้ามาอยู่ในนี้ครับ
จากนั้นก็จะนำขวดอีกใบใส่น้ำที่ผสมน้ำหวานหรือน้ำตาล
เพราะว่าล่อมดได้ค่ะถูกต้องแล้วก็ปาดขวดเป็นช่อง
มดแดงเข้าไปกินน้ำหวานในนั้นได้ครับจากนั้นนะคะ
นำขวดทั้งสองไปแขวนที่ใต้ต้นไม้ที่มีมดแดงอาศัยอยู่
ก็คือให้สูงจากพื้นหน่อยจะเป็นต้นมะม่วงหรือต้นอะไรก็ได้ที่มีมดแดงอยู่
มดแดงจะใช้เวลาในการทำรังประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน ครับ
โดยแต่ละขวดสามารถให้ผลผลิตไข่มดแดงได้ สองถึงสาม ขีดเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวใบตองจะให้พี่ป้องกับพี่เนยลองทายว่าเชื่อไหมไข่มดแดงเนี่ย
กิโลกรัมหนึ่งแพงมากกิโลกรัมละเท่าไหร่ ไข่มดแดง ไข่มดแดง
เอาไปสองร้อยห้าสิบ อืม มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ สามร้อยละ
นั่นแหละค่ะจริงไข่มดแดงเราเนี่ยมีราคาสูงนะคะ
ถึงกิโลกรัมละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทแล้วลองคิดเล่นเล่นนะ
เราทำกันสักหนึ่งร้อยขวดครับค่ะได้มายี่สิบถึงสามสิบกิโลกรัม
คูณค่ะคิดไม่ทันค่ะ หลักหมื่นหลักหมื่นนะฮะ
มันเป็นช่องทางทำเงินชัดเลย พี่ป้องน้องใบตอง ครับ ค่ะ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
ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงนะคะเพราะก้อนหนึ่งเนี่ย
สี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทกันเลยนะคะ และนี่แหละค่ะ ราคา
เป็นไอเดียทำเงินที่แม่จะนำมาฝากในวันนี้ค่ะ ครับ
สบู่น้ำมันธรรมชาตินะคะเป็นอาชีพเสริมของคุณแอม
นัทวีสุพัฒระเสถียรกุลนะคะโดยใช้ชื่อแบรนด์ว่าอเมคลาฟนะคะ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำขายนะอ้าวครับ
คือเขาจะแค่ใช้เองเพราะว่าเขาเป็นคนแพ้สบู่เหลวค่ะ
เขานำน้ำมันธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะกอกน้ำมันปาล์มน้ำมันรำข้าวนะคะผสมกับด่างนะครับ
ปั่นให้ผสมกันนะคะจากนั้นก็เติมแต่งสีให้เกิดลวดลายสวยงามนะคะ
ใส่กลีนลงไปให้หอมค่ะแล้วก็เทใส่แม่พิมพ์ อ่า
ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสองวันนะคะก็นำมาตัดเป็นก้อนอืม
แล้วก็ทิ้งไว้อีกนะคะหนึ่งเดือนเพื่อให้ค่าด่างมันลดลงค่ะ
จากนั้นก็สามารถนำไปใช้ได้เลยง่ายง่ายแค่นี้นะคะ ซึ่งราคาสบู่น้ำมันธรรมชาติ ค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาท
มากไม่กล้าถูเลยอะ ใช่แต่ว่าของคุณแอมครับ
เขาเริ่มต้นที่แปดสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ใช่ค่ะ โอ้ลงมาหลายเท่าเลย
ที่สำคัญสบู่ธรรมชาติหลากสีสันนี้นะคะยังสร้างรายได้ต่อเดือนเป็นหลักหมื่นเลยนะ
นี่คือรายได้แค่จากการขายเท่านั้นนะคะครับคุณแอมเนี่ยเขามีรายได้หลักหลักเลยเนี่ย
จากการเปิดคอร์สสอนค่ะเขาสอนทำสบู่จากน้ำมันธรรมชาตินะคะ
ของคุณแอมเนี่ยคอร์สละแค่สองพันห้าเท่านั้นเอง ใช่ แต่สร้างรายได้ได้
เขาจะสอนทางเรื่องทฤษฎีนะคะของสมุนไพรการผลิตสบู่นะคะ
วิธีการขายวิธีการทำการตลาดแล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงเลยนะคะ
ครับโดยมีอุปกรณ์และสบู่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ
ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวันค่ะคุณผู้ชมก็สามารถนำไอเดียเหล่านี้นะคะ
กลับไปสร้างรายได้ได้เลยค่ะ
ตองครับทำอะไรครับเอาอะไรมาครับเนี่ย
ต้นอะไรคะเนี่ยมันสวยมาก อยู่ก็มาถือต้นไม้ ใช่ค่ะนี่คือต้นไม้ต้น ค่ะ
บิโกเนียค่ะเป็นต้นไม้จากเมืองนอกเราเวลาเราจะคุยกับเขาต้องให้
นี่คือจะมาสอนพวกเราปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ จริงจริงเราไม่ได้มาสอนปลูกต้นไม้ค่ะ
แต่ต้องบอกว่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดี ครับ ค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อะ ไปกันใหญ่แล้วกินต้นไม้ มันเป็นต้นไม้ที่กินได้ กินได้
ได้จริงจริงค่ะเพราะว่านี่ค่ะใบกับดอกของมันกินได้นะคะ
และนี่แหละค่ะคือไอเดียทำเงินของเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ใบตองจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยที่นี่ค่ะสลัดสเตชั่น
ที่นี่คือ สวนผักและดอกไม้สลัดสเตชั่น
ของผมจะมีปลูกพวกพืชผักดอกไม้ปลอดสารพิษครบวงจรนะครับ
ปีหลังเนี่ยเราก็อยากจะลองหาอะไรใหม่ทำดู
ก็มาลองปลูกเป็นดอกไม้กินได้
แต่เราก็ประยุกต์จากอุปกรณ์ที่เรามี
เรามีระบบปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน
เป็นรางปลูกผักสำหรับปลูกในไฮโดโปนิกหรือไม่ใช้ดินอยู่แล้ว
เราก็เลยลองเปลี่ยนพืชลองประยุกต์ดูจากผักสลับมาเป็นดอกไม้บ้าง
เพราะว่าบางทีการปลูกพืชเดิมปัญหามันก็จะเกิดซ้ำซาก
หมุนเวียนปลูกพืชเป็นอีกทางเลือกแล้วก็ตลาดก็จะได้เปิดกว้างขึ้นด้วยครับ
เรียกได้ว่าการปลูกดอกไม้กินได้ถือเป็นไอเดียที่ต่อยอดให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี
ที่สำคัญยังสามารถสร้างรายได้เลี้ยงปากท้องให้กับทุกคนได้อีกด้วย
ว่าแต่ที่นี่เนี่ยมีปลูกดอกอะไรบ้างล่ะครับ
อันนี้เป็นดอกบานชื่นนะครับที่นี่ก็จะเป็นบานชื่นดอกซ้อน
หลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตาเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างบานชื่นนี่ก็เป็นดอกหนึ่งที่กินได้มีสีสันสวย
ทางนี้เป็นดอกไดแอนทัสหรือว่าดอกผีเสื้อก็จะมีหลายสีหลายสายพันธุ์
ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ลูกค้าชอบเพราะว่ามันมีสีสันมากมาย
มีดอกเล็กดอกใหญ่มีดอกแบนดอกฟูกินได้แล้วก็ปลูกไม่ยากด้วยครับ
อันนี้เป็นดอกบีโกเนียนะครับจะมีสามสีสีแดงสีขาวสีชมพู
จุดเด่นของดอกวีโกเนียคือความสวยงามแล้วก็รสชาติออกเปรี้ยวนะครับ
นิยมไปใช้ประกอบในจานอาหารนะครับรสชาติเปรี้ยวของมันเนี่ย
ก็จะไปตัดกับน้ำสลัดตัดกับพวกเนื้อสัตว์ต่างนะครับ
ทำให้อาหารออกมามีรสชาติอร่อยแล้วก็มีสีสันที่สวยงามนะครับ
จริงแล้วดอกไม้ที่กินได้ของที่นี่ยังมีอีกมากมายเลยล่ะครับ
ไม่ว่าจะเป็นดอกเวอร์บิน่าดอกไวโอล่าดอกดาวเรืองฝรั่งเศส
ดอกคอสมอสดอกดาวกระจายไทยดอกซาเวียและอีกเยอะแยะมากมาย
ซึ่งดอกไม้ส่วนใหญ่ของที่นี่จะถูกเพาะและปลูกในระบบไฮโดโปรนิก
และจะให้ปุ๋ยผ่านทางน้ำพร้อมกับจัดกลุ่มดอกไม้ที่ชอบ
และไม่ชอบน้ำให้อยู่ด้วยกันเพื่อตั้งเวลาการให้น้ำแก่ดอกไม้ตามความชอบ
ชนิดไหนที่ต้องการน้ำมากก็จะปล่อยน้ำเยอะหน่อย
แต่หากชนิดไหนที่ไม่ค่อยชอบน้ำก็จะตั้งการให้น้ำเป็นเวลา
แต่สิ่งที่สำคัญคือการดูแลไม่ให้น้ำขัง
เพราะอาจทำให้ดอกไม้ตายได้แต่ตอนนี้ชักอยากจะเห็นสลัดผักดอกไม้
แพ็คขายส่งให้กับลูกค้าแล้วล่ะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไร
อันนี้เป็นผักที่ปลูกในสวนเรานะครับเก็บมาสดสดเมื่อเช้านี่แหละครับ
เลี้ยงผักไปก่อนนะครับที่สวนจะมีน้ำสลัดสี่สูตร
มีงาดำงาขาวครีมพริกไทยดำเครื่องก็ตามที่ลูกค้าบอก
บางทีก็เป็นทูน่าเป็นไข่เป็นอกไก่นะครับแล้วก็มีแตงกวาที่ปลูกในสวนเรา
สุดท้ายก็คือการแต่งด้วยใบสมุนไพรแล้วก็ดอกไม้ให้มันมีสีสันนะครับ
นี่คือสลัดผักดอกไม้ของสวนเราขายส่งเริ่มต้นที่กล่องละห้าสิบบาทครับ
รับรองคุ้มค่าครับ สลัดดอกไม้ถือเป็นผลผลิตที่สวยงาม
แถมยังสามารถกินได้ซึ่งช่วงแรกคุณเฟิร์สจะขายโดยอาศัยเพื่อน
รวมถึงคนรู้จักให้ช่วยกันรับออเดอร์ผ่านทางไลน์และพื้นที่โซเชียลต่าง
แต่ด้วยความที่ต้องการขยายฐานของลูกค้าให้มากขึ้นปัจจุบันจึงส่งให้ตัวแทนไปขาย
ซึ่งก็ได้ตลาดคนทำขนมทำเบเกอรี่และร้านอาหารเล็กเพิ่มขึ้น
จึงทำให้มีทั้งลูกค้าทั้งเจ้าประจำและลูกค้าเจ้าใหม่สั่งซื้อกันอย่างไม่ขาดสายในแต่ละวัน
สร้างรายได้ให้กับฟาร์มของเขาสูงสุดเกือบแสนต่อเดือนเลยทีเดียวล่ะครับ
ด้วยความรู้ในการทำเกษตรที่สั่งสมมานานตั้งแต่สมัยเรียนประกอบกับการลองผิดลองถูกพร้อมกับเสริมความคีเอทีฟเข้าไป
จึงทำให้สลัดผักดอกไม้จากฟาร์มสลัดสเตชันของคุณเฟิร์สนั้นเป็นสินค้าทางเลือกใหม่ในตลาดที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับฟาร์มของเขาได้เป็นอย่างดี
ใครที่กำลังชมอยู่แล้วสนใจจะดูเป็นไอเดียก็ได้หรือใครจะทำขายก็รวยแน่นอนครับ

สามารถสั่งซื้อหรือว่าออเดอร์กันได้นะคะ

เดี๋ยวขอให้พี่ป้องไปทานสลัดต่ออีกค่ะ
ครับแล้วกลับมาเจอกันนะครับ

เชิญเลยค่ะอีสานแท้อีสานแท้ๆเลยค่ะ มาเลยค่ะ
สิบบาทสิบบาท ลูกโตร้อยแรงค่ะ อีสานอีสานแถวไหนคะ อีสานตอนล่างเหรอคะ อีสาน ไม่ใช่ นี่คือซ้อมไว้ก่อน เพราะว่าเนย
เศรษฐีบ้าง ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ ใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากเป็นเศรษฐี ร้องต่อไง

นี่ก็เรียกว่าติดอันดับเศรษฐีเมืองไทยต้นแล้ว

พี่ก็พูดเกินไปคือลูกน้องยังเล็กค่ะ

จ้ะไม้เท่าไหร่ อ๋อไม้ละสิบบาทค่ะสิบบาทหมดนี่ก็ สาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิบบาทแล้วบอกอยากเป็นเศรษฐีทำไมขายถูกขนาดนี้
แล้วเมื่อไหร่จะรวย พี่ป้องไม่รู้ซะแล้วนะคะว่าเมนูไส้กรอกอีสานเนี่ย
เขาโด่งดังไปทั่วประเทศนะจะบอกว่าเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมทั่วทุกภาคเลย
โดยเฉพาะอีสานนะคะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่สร้างเงินล้าน
ภายในหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็สามารถทำรายได้มากกว่าสามร้อยล้านบาท
ไส้กรอกอีสานที่เราดูแล้วเป็นเหมือนของกินเล่นสบายเนี่ยนะ
ค่ะเขาฮิตกันมากแล้วเนยก็ชอบเมนูนี้มากเลย โอ้โหขอดูที่มาที่ไปหน่อยครับ
ไม่เชื่อนะคะไปดูกันเลยค่ะ
ไส้กรอกอีสานเมนูบ้านที่คนอีสานนิยม
ถูกใจคนทุกภาค รสชาติถูกปากราคาถูกใจ สร้างรายได้ทำให้เป็นเศรษฐี
ด้วยยอดขายหลายร้อยล้านนั่นก็คือแม่ไก่ไส้กรอกอีสาน
เริ่มต้นจากสามีพี่เนี่ยที่บ้านก็ทำธุรกิจของฝากนะคะ
ชื่อหมูยอแม่ไก่ ส่วนพี่ทำธุรกิจเขียงหมู
พอเราแต่งงานกันมาแล้วเราก็คุยกันว่าเอ๊ะเราจะทำธุรกิจใหม่ด้วยกันดีกว่า
แต่ว่าวันนี้จะทำธุรกิจอะไรดี ก็เลยคิดกันว่าทำไส้กรอกอีสานนะคะ เพราะว่าคนในกรุงเทพทานเยอะ แล้วก็คนอีสานอะขึ้นมาใช้แรงงานที่กรุงเทพค่อนข้างเยอะมากด้วย เพราะใส่ใจ
ในเรื่องความหอมอร่อยรสชาติต้องถูกปากและสีสันต้องน่ารับประทาน
แม่ไก่จึงปรับโน่นนิดปรับนี่หน่อยทำให้ได้ไส้กรอกอีสานรสชาติแสนอร่อย

เราขายหมูอยู่แล้วเราจะรู้ตั้งแต่ต้นทางเลยหมูทั้งตัวส่วนไหนดีที่สุด
แล้วก็เลือกสีด้วยก็คือเลือกแดงหน้าเพราะว่าเนื้อเขาจะแน่นแล้วก็นุ่ม
แล้วก็เราก็เลือกน้ำมันเป็นส่วนสะโพกส่วนเนื้อไหล่
แต่เราจะไม่เอาน้ำมันสันมาใช้เพราะว่าน้ำมันสันถ้าย่างแล้วมันจะหด
ไส้กรอกของเราใช้กระเทียมไทยร้อยเปอร์เซ็นต์มันได้ความหอมด้วยรสชาติก็ดีด้วย
ทำให้รสชาติติดลิ้นและการหมักทำเปรี้ยวก็ดีด้วยค่ะ
สินค้าที่เราเลือกเราก็เลยเลือกใช้เป็นพริกไทยแล้วก็ตะไคร้
อย่างตะไคร้เนี่ยค่ะมันทำให้หอม
ด้วยความพิถีพิถันในการคัดสรรวัตถุดิบและให้ความสำคัญกับความสะอาดสดใหม่ทุกวัน
ทำให้ได้รับมาตรฐานในการผลิตอาหารระดับสากล
มีโรงงานผลิตใหญ่โต รวมถึงห้องแถวกว่า สี่สิบสี่ คูหา เป็นศูนย์กระจายสินค้าจัดส่งทั่วประเทศ
นี่คืออาณาจักรของแม่ไก่นะครับ มีทั้งโรงงานที่ผลิตที่อยู่บางแคแล้วก็ออฟฟิศ
ใครจะเชื่อล่ะครับว่าทุกวันนี้แม่ไก่ไส้กรอกอีสานที่เคยผลิตกันวันละไม่กี่กิโล
จะกลายมาเป็นธุรกิจหลายร้อยล้านที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนไทยอีกหลายครัวเรือนครับ
และนี่คือจุดเริ่มต้นของธุรกิจไส้กรอกแม่ไก่ร้อยล้านครับผม
ค่ะและนี่คือเศรษฐีป้ายแดงของเราในวันนี้นะคะขอเชิญเจ้าของธุรกิจไส้กรอกแม่ไก่นะคะ
อันดับหนึ่งของเมืองไทยที่สร้างยอดขายได้วันละล้าน ออเดอร์สิบตันขายหมดทุกวันนะคะ
คุณกันนิกาสิริทรัพย์เพิ่มโชคนะคะและคุณธนพลโวหารบัณฑิตค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ก่อนจะเข้าเรื่องกันนะครับน้องเนยน้องตอง
ทราบไหมฮะว่าคุณกันนิกาและคุณธนพลเนี่ยนะครับถ้ารักเขาจะเป็นเนื้อคู่ตัวจริง
เขาเป็นไส้กรอกคู่หรือเปล่าคะ
ก็คือทั้งสองท่านเนี่ยนะครับมีชื่อเล่นว่าไก่เหมือนกัน

เราสามคนขออนุญาตเรียกว่าพ่อไก่กับแม่ไก่นะครับ
ใช่ค่ะปกติเนี่ยเวลาเราเห็นไส้กรอกอีสานนะคะเราก็จะนึกถึงหมูวุ้นเส้น
ครับ แต่ว่าเห็นว่าไส้กรอกของคุณแม่ไก่นะคะมีถึงสิบสองรสด้วยกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะเยอะมากมีอะไรบ้างคะอะไรบ้างคะ
คือถ้าเป็นรสชาติดั้งเดิมเริ่มต้นเลยใช่ไหมคะก็จะเป็นไส้กรอกหมูนะคะ
กุ้งอบวุ้นเส้นด้วยเหรอคะ กุ้งอบวุ้นเส้นก็มีค่ะ
แต่ไม่ไส้กรอกเหรอคะ อ๋อเก๋ เป็นไส้กรอกค่ะ
เยอะแยะมากมายคือรสแบบรสลาบต้มยำอย่างนี้ก็มีใช่ไหม ใช่ค่ะ คั่วกลิ้งหมาล่า
คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งกับแม่เนย ค่ะชอบเลยต้องชิมนะคะ ขอชิมก่อนนะคะชิมเลยหม่าล่านี่เอาใจชาว
จีนเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะ พี่ป้องชิมหม่าล่าแล้วค่ะพี่ป้อง หม่าล่าอันไหนครับผม ชิมเลย นี่ หม่าล่ายังอยู่ในแพ็กเกจ เราเราลองชิมหมูกับวุ้นเส้นค่ะ นี่นี่นี่นี่ดูหอมหอม หมูกับวุ้นเส้น นี่นี่นี่นี่อันนี้ ค่ะ
ตรงกลางลูกเลยนะคะ ตรงกลางเลยนะคะ กัดเป็นคำเลยนะครับ นั่นเลยครับ นี่เต็มปากเต็มคำ อร่อยมาก ผมว่าบางทีเรามากิน
อีสานบางร้านอะไรเงี้ยมันจะเปรี้ยวแหลมไปหน่อยอันนี้เปรี้ยวนวลๆกำลังดี มันก็ไม่เยอะ รู้สึกไม่เสียสุขภาพ อร่อยครับ เห็นบอกไส้กรอกแม่ไก่พ่อไก่นี้ช่วง กลมกลม ใช่ ใช่ อร่อย

โควิดเนี่ยขายดีกันเป็นหลักร้อยล้านเลยนะ ร้อยล้านเลยเหรอคะ ครับครับพอมาเจอช่วงโควิดเนี่ย
ก็มีการแตกลายธุรกิจขึ้นมาครับผมสิ่งนั้นคืออะไรครับผม
นะแต่ว่าทำยังไงให้บริโภคได้อย่างสะดวกแล้วก็ประหยัด
ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยแล้วก็เลยคิดตัวโปรดักต์ตัวใหม่มาค่ะว่า
ถ้าอยู่ที่บ้านไม่ต้องเดินทางนะคะ สามารถมีสต๊อกเก็บไว้ที่บ้านและทำเมนูอาหารทานเองได้

นึกว่าเข้าร้านยี่สิบบาททุกชิ้นที่เขามี
หมายถึงว่าให้เลือกทุกอย่างเลยในราคา ยี่สิบ บาท
นี่ อันนี้มีชีสด้วย ตกไก่ไม่เท่าไหร่นี่เนื้อปลาเก๋ามันต้องแพงนะครับ
ขายยี่สิบบาท ถือว่าช่วยผู้คนด้วย ใช่ ช่วยค่ะช่วยค่ะ
คือเมนูต่างเหล่านี้เราซื้อแล้วก็ไปทำพวกแบบหมูกระทะสุกี้ที่
ชาบูต้มใส่มาม่าแกงจืดต้มยำที่บ้าน ไข่เจียวได้หมดเลย
เรื่องราวของพ่อไก่แม่ไก่เนี่ยเชื่อว่ามีมากมายเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันสบายดีกว่านะครับ
เชิญครับ ครับ
ตั้งแต่ทำรายการมานะฮะส่วนใหญ่ชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยเนี่ย
ในวัยเด็กมักจะลำบากแล้วก็ต้นทุนเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มี
อยากรู้จังเลยครับว่าชีวิตของแขกรับเชิญเราในวันนี้นะครับ ครับ
ช่วงวัยเด็กนี่เป็นอย่างไรบ้างครับลำบากไหมครับ
ผมเกิดที่นี่นะฮะเรียนมาน้อยนะครับจบแค่มสามนะครับ
ทำงานทุกอย่างนะครับที่จะที่ได้เป็นเงินนะครับ
แม่ไก่เหมือนกันค่ะแม่ไก่ก็เป็นลูกหลานชาวเวียดนามเหมือนกัน
แต่ว่าพ่อแม่อยู่ที่ประเทศไทยเกิดประเทศไทยแต่ว่าตายายอยู่ที่เวียดนาม
แต่ไก่เป็นสาวอุดรนี่หนุ่ม หนองคาย
แปลว่าทั้งสองท่านเป็นคนสู้งานมาตั้งแต่เด็กเด็กเรียนจบแค่

ได้มีอะไรที่ทำแล้วหาเงินได้ก็ทำหมดเลยอย่างนี้หรอคะทำอะไรมาบ้างค่ะ
ที่บ้านผมทำแหนมกับหมูยอนะครับ เป็นหมูยอแม่ไก่นะครับ ที่หนองคาย อ๋อ

แต่ถ้าของไก่ในตอนเด็กเคยเห็นต้มเลือดในแกงเส้นไหมคะ?
ที่เลือดเป็นก้อนก้อนที่บ้านทำเลือดก้อน ตอนเด็กๆนะคะ ค่ะ
อย่างที่บอกนะว่าการศึกษาไม่ใช่เครื่องวัดความสำเร็จนะครับ
อย่างแม่ไก่กับพ่อไก่เนี่ยจริงอาจจะไม่ได้เลี้ยงสือมาเยอะมาก
แต่ว่าชอบเรียนรู้ด้วยตัวเอง

คือแกเป็นคนชอบฟังกับชอบอ่าน

มันเรียนรู้ง่ายอยากรู้อะไรก็เสิร์ชเข้าไปเลย
อย่างนี้อยากรู้ว่าเพิ่งมาเริ่มไส้กรอกแม่ไก่นะคะ
หลังจากแต่งงาน ใช่ไหมคะ ใช่ครับ

คือแต่งงานเสร็จผมก็เข้ากรุงเทพนะครับ
เป็นครั้งแรกในชีวิตเข้ามาก็ตอนนั้นก็มาทำขนส่ง ซากหมู
ก็คือส่งส่งหมูที่เชือดแล้วมามามาเขียง มามา ต่างๆ มาที่เขียงหมู ที่เขียงหมู
ใช่ และทั้งสองท่านจู่เริ่มธุรกิจไส้กรอกได้ยังไงครับ
ไปเห็นช่องทาง จากไหน อืม อ๋อก็ตัวไก่เองขายหมูอยู่แล้วใช่ไหม คะ ค่ะ ค่ะ
ที่บ้านพ่อไก่นี่ก็ทำหมูยอกุญเชียงไส้กรอก ไก่ก็เลยคุยกันว่า ค่ะ
อย่างนั้นเราทำผลิตภัณฑ์ที่เรามีความถนัดแล้วก็ตลาดต้องการดีไหม ค่ะ
ก็เลยเกิดมาเป็นไส้กรอกนี่แหละค่ะ แล้วตอนนั้นทำนี่กะคิดว่าจะขายใครครับ
ไก่อะเป็นแม่ค้าเขียงหมูอยู่แล้วใช่ไหมคะไก่ขายส่งพอไก่ขายส่งหมู
ลูกค้าที่มาซื้อเศษหมูไปทำไส้กรอกเยอะมากเราเลยเห็นโอกาส
เล็งเห็นว่ามีคนซื้อเศษหมูไปทำไส้กรอกเยอะ ใช่ครับ ขายเองเลยดีกว่า ใช่ ใช่
เลยดีกว่า ใช่เพราะว่าเรามี แล้วเอาของดีมาทำด้วยนะครับ
ประสบการณ์เรื่องหมูใช่ไหมคะก็จะรู้แล้วล่ะว่าจะเลือกส่วนไหนดีกว่า
มั่นใจได้ไงว่าของเราอร่อยได้สูตรมาจากไหนครับ
คือตอนแรกอะค่ะ สูตรนี้ก็คือกวาดบ้านเจอนะคะ กวาดหล่นตามพื้นเหรอคะแม่ นี่ตลกป่ะฮะจริง
สูตรไว้ แม่ก็น่าจะทำตกจากเซฟ แล้วเราก็กวาดบ้าน

มันมีประโยชน์ในอนาคตก็เก็บไว้ ก่อน ค่ะ ใช่ ใช่ อ๋อ ค่ะเก็บไว้ก่อนแล้วก็ได้ มาลองทำเหรอคะอย่างนี้ เราทำ ที่ไหนคะแม่ทำที่ โรงงาน
ตอนแต่งงานไปแล้วค่อยจะมาลองทำนะคะ
ตอนนั้นท้องลูกหกเดือนแล้วค่อยคิดจะมาลอง

ปุ๊บเลยบอกอุ๊ยยืนไม่ได้แล้ว
ที่นอกจากท้องที่ทำให้ทำงานลำบากแล้วเนี่ยนะครับ
มีอุปสรรคอะไรอีกไหมครับช่วงเริ่มกิจการ
เพราะว่าน้องชายที่บ้านเป็นไส้เลื่อน

ช่วงหกเจ็ดเดือนแบบเหนื่อยก็เหนื่อยคิดถึงก็คิดถึง
ก็เริ่มจากเขียงหมูสี่ล็อกสามคูณสี่เมตรเนี่ยมัน
ทำตรงนั้นขายตรงนั้นเลย ทำตรงนั้นขายตรงนั้นเลย ไม่ได้มีโรงงานแต่แรก

ยังครับยังทำตอนแรกสีก็ดำ
รสชาติก็เค็ม ย่างก็หด อุ้ยแต่ว่าเราก็ทำไปปรับไป
ลูกค้าคอมเมนต์อะไรมาแล้วก็ทำไปปรับไปค่ะ
ทำมาถึงจุดหนึ่งยอดก็พอควรอยู่อะกี่กิโลครับ
วันละกี่กิโล เอ่อทำมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองก็ถึงวันหนึ่งสี่พันกิโลแล้ว
เยอะมาก ใช่ สองปี แล้วสี่พะโลยังทำอยู่ตรงเขียงตรงนั้นนะ
เราก็ไปเปิดที่ตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่
ทำให้ยอดขายก็เลยเติบโตขึ้นเติบโตขึ้น
เห็นว่าพอขยายกิจการไปขายที่ตลาดยิ่งเจริญนะคะ
ก็มีกระแสดราม่าเลยตั้งแต่วันที่ขายวันแรกเลย

เขาบอกว่าจะอยู่ได้สักกี่วันนะเนี่ย หมายถึงว่าแม่ค้า

ไส้กรอกต้องผึ่งไงคะเราก็เลยผึ่งโชว์ไปเลย

ก็คือช่วงแรกเนี่ยเราเอาไปตากเป็นร้อยกิโลใช่ไหมคะ
แล้วก็ขายทั้งย่างได้ด้วยวันหนึ่งก็สามสิบกิโล
แล้วก็ขายลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อไปขายอีก
ช่วงนั้นก็ช่วงแรกจากร้อยโลก็เป็นสองร้อยโลขึ้นไปเลยค่ะ
สักพักก็ขายได้วันหนึ่งเป็นตันเลย

คือหมดทุกวันว่างั้นเลย ใช่ ใช่ หมดทุกวันออเดอร์ด้วยนะฮะ
จริงๆเรา จะดังมากในตลาด ยิ่งเจริญสะพานใหม่ออเดอร์สั่งล่วงหน้านะครับ
เรียกว่าลบคำ สร้างความหมั่นไส้ให้แผงข้างๆอย่าง
ใช่เขาก็ไม่ค่อยเห็นหน้าเจ๊ด้วยนะเห็นแต่ลูกน้องเจ๊
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไส้กรอกร้านนี้ขายดีจังเลย
ใช่มาแขวนเท่าไหร่ก็หมดใช่ใช่
เขาสงสัยค่ะว่าแค่มาแขวนขายกับย่างธรรมดา
ไม่เห็นมันจะมีรถแรกแจกแถมอะไรเลย

แล้วปรับสูตรอยู่นานไหมครับกว่าจะลงตัวว่าโอเคอร่อยแล้ว
จริงทำไปปรับไปทำไปปรับไปใช่ไหม

คือลุงแท้เลยเป็นพี่ชายของแม่เนี่ย

ชื่อไส้กรอกเฮียยอดนะคะ
เหนื่อยมากแกก็เลยประกาศลูกหลานว่า
ใครเก่งมาบริหารต่อจากลุง

ค่ะ แต่ผมคืนทุน
แล้วก็เอาคืนให้แกภายในเดือนนั้นเลยครับ

จากสามปีครึ่งหนึ่งเดือนเดือนต่อไปคือคืนเลยสามล้านห้าใช่ครับ

ก่อนไปเซ้งร้านลุงนี่แม่บอกว่า
ลูกเอ้ยบ่ายสามโมงก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้านนะ

ก้าวออกเสร็จไปเคาะประตูบ้านลุงแล้วก็บอกลุง
แล้วพอเซ้งลุงปุ๊บวันนี้พรุ่งนี้หมูลงสิบบาท
คือขายไส้กรอกมาสองปีหมูไม่เคยลง กำไรนิด เดียว ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่พอหมูลงปุ๊บกำไรเลยกำไรเลย
เพราะมันรวมกัน สี่พัน กับ หกพัน กิโลเป็น หนึ่งหมื่น กิโลไง ค่ะ
ก็เลยพอเราเก็บเงินสดรายวันเราก็คืนแม่หมดเลย
วันละสิบตันครับ คือเพิ่มจากเดิมเยอะไหมฮะ
ใช่ก็เพิ่มจากสี่พันบวกหกพันเป็น หนึ่งหมื่นกิโลต่อวันไปเลย เป็นหมื่น

ทิ้งไหน โอ้โหแล้ว
ก้าวขาซ้ายใช่ไหมคะพรุ่งนี้จะเดินขาซ้ายอย่างเดียวเลยค่ะ
ต้องดูวันด้วยแม่ ดูเวลา ให้ด้วย ต้องดู วันนิดนึง ค่ะ
ต่อไปเราต้องดูวันนะคะ ใช่แม่
จะดูวันค่ะแม่จะดูวัน แล้วก็ดูเวลา แล้วก็ต้องทำยังไงบ้าง อืม อืม ค่ะ
แม่ไก่คะเดี๋ยวหลังไมค์นะเสร็จรายการขอตาม
ครับเรื่องการบริหารตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็มีเคล็ดลับเหมือนกัน
เห็นว่ามีกำหนดลิมิตไว้ว่าตัวแทนจำหน่ายของเราเนี่ยต้องหนึ่งคนต่อหนึ่งจังหวัดเท่านั้น
ใช่ใช่ค่ะ อันดับแรกเลยเขาดูแลแค่จังหวัดเขาอะ เพราะว่าอะไรครับ
หนึ่งจังหวัดมันง่าย อันดับที่สองคือเขาจะรู้จักจังหวัดเขาเองดีกว่าจังหวัดอื่น ค่ะ
สามคือพอพูดอำเภออะไรที่ไหนเขารู้หมดเราก็เลยเติบโตตัวแทนน้อยไม่เยอะ
ตัวแทนจะไม่เยอะแต่จะดูแลลูกค้าเยอะ อยากถามเคล็ดลับความสำเร็จครับ
ของธุรกิจไส้กรอกว่าฝ่าฟันมาจนถึงวันนี้เนี่ย
มีเคล็ดลับอะไรครับอืม มันอยู่ที่เรามีทัศนคติยังไงกับสิ่งสิ่งที่เราทำ
ไก่รู้สึกว่างานของไก่มีคุณค่า คือสร้างงานสร้างอาชีพ ค่ะ ครับ
ว่าจะอุปสรรคอะไรมาก็มองว่ามันเป็นเรื่องนิดเดียวเหมือนเลี้ยงลูกอะ
คิดจะมีลูกแล้วอะเป็นเรื่องสนุกหมดเลยค่ะ
เป็นเรื่องที่แม่รับได้ทุกเรื่องมันก็เลยกลายเป็นเรื่องสนุกไป
มันไม่ใช่อุปสรรคเลยแต่ว่ามันก็มีหลักให้ความคิดด้วยว่า
เราใช้หลักอะไรในการทำธุรกิจใช่ไหมคะ
ธุรกิจนี่หนึ่งต้องซื่อสัตย์กับตัวเองแหละ อ่า ค่ะ อ่าซื่อสัตย์กับตัว เอง
ซื่อสัตย์กับพนักงานค่ะซื่อสัตย์กับอ่าพันธมิตรที่อ่าเป็น
คู่ค้าเราอะค่ะซื่อสัตย์กับลูกค้าเรา ซื่อสัตย์กับตัวแทนนะคะ คู่ค้า ลูกค้า ตัวแทนค่ะ
เพราะว่าเขาไม่เห็นหรอกว่าเราทำอะไรแต่เรารู้ไงว่าเราใส่อะไร
เรารู้อยู่แก่ใจ เรารู้อยู่แก่ใจใช่แล้ววันนี้ถ้ามีคนติดต่อมา
อยากจะขายทับซ้อนพื้นที่เราก็รู้อยู่แก่ใจเหมือนกัน ค่ะ ค่ะ
ก่อนไม่มีสัญญานะคะ สัญญาใจเจ๊ล้วนล้วนเพราะสิ่งนี้
ลูกค้าก็เลยเชื่อใจเจ๊ ถ้าให้เรื่องตัดสินเนี่ยต้องเจ๊คนเดียวเลย
น้องแอบกระซิบมาว่าที่ออฟฟิศแม่ไก่พ่อไก่
มีพระแก้วมรกฏด้วยเหรอคะ โอ้ใช่ค่ะ คือแกเป็นคนเวียดนามเนาะ ค่ะ
พอมาอยู่เมืองไทยก็รักประเทศไทยมาก แล้วก็พระคู่บ้านคู่เมืองก็คือพระแก้วมรกต
ค่ะแต่ว่ามากไปกว่านั้นคือคือชอบอะปีนี้ชอบสีเขียวมาก
สีเขียวเหนียวซับ ใช่ใช่ แล้วก็เพิ่งตลาดนัดยี่สิบไปนี่ก็เขียวใช่ไหมคะ
ก็พระแก้วมรกฏของไก่อะค่ะเป็นหยกเนฟไฟท์แกะนะคะ
แต่หยกของไก่นี่มาจากเทือกเขาหิมาลัยนะ นี่คือแบบว่าสุด
สุดๆเลยจริงๆ ใช่ใช่ องค์ใหญ่ไหมคะ
มีตั้งแต่แปดนิ้วเจ็ดนิ้วแล้วก็ห้านิ้ว

ทีมงาน นะคะทีมงานตอนนี้แม่ไก่ถึงจะทำธุรกิจเคยประสบความสำเร็จใช่ไหมคะก็ไม่ได้ยึดติดกับความสำเร็จของตัวเองแบบเดิมๆครับ ครับ ค่ะ
เด็กเด็กทีมงานแนะนำอะไรแล้วก็นำมาปรับใช้และที่สำคัญคือเราลองไปใช้เองด้วย อย่างไลน์แมนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็ต้องไปลองใช้เอง ใช่ไหมคะถึงจะรู้ว่าโอ้มีคนเขาใช้บริการจริงๆนะ อย่างเงี้ย อืม เรียกว่าทั้งออนไลน์ทั้ง Delivery
แม่ไก่ ก็ ทำหมด เลยค่ะ อือหือ ใช่ ทำหมดเลยใช่ทำหมด เลยค่ะ แต่หลักๆแล้วอะค่ะก็ทำหมดเลยนะฮะ
อย่าลืมปรับตัวนะคะ เพราะ ว่า วันนี้ถึงทัศนคติดี แต่ปรับตัวไม่ทัน ค่ะ อันนี้สำคัญ ค่ะ อืม
เนี่ยตายมาหลายรายแล้วนะคะต้องสู้นะ ต้องสู้อย่ากลัวเป็นหนี้แล้วไม่ตาย ครับ อ่า
อย่ากลัวค่ะแต่ต้องสู้ต้องปรับตัวให้ทัน
ธุรกิจที่แบบยี่สิบบาททุกอย่าง นะฮะใครจะคิดนะครับ ค่ะ
แบงค์สีเขียวซื้อง่ายขายคล่อง
จริงค่ะพยุงกิจการมาได้ตลอดรอดฟังจนทุกวันนี้เลยครับ
เชื่อว่าเศรษฐีของเราวันนี้นะคะทั้งสองท่านเนี่ยมีแนวคิดดีมาส่งมอบให้กับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน
รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าวันนี้น่าจะได้ไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตกันต่อไปด้วยนะคะ ครับครับ
กำไรมากมากเลยนะ ขอบคุณแม่ไก่พ่อไก่ครับจากธุรกิจไส้กรอกแม่ไก่มากครับ
ใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันน่ะสิฉันน่ะสิไม่แน่นะครับว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ
อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็นค่ะ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

วันนี้เราทุกคนกับพ่อไก่แม่ไก่ลาไปก่อนนะครับ

ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะ บุ๊บ อืม เอาน้ำไหม

เป็นเศรษฐี ฉันน่ะสิ ใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันอยากเป็นเศรษฐี ใช่สิ